ช่วงนี้หลายคนรอคอยกันแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของของกินเด็ด
อร่อยนำมาฝาก ใช่แล้วค่ะสำหรับ โอ้โหเราเอาใจคนรักเส้นในช่วงนี้
เมนูก๋วยเตี๋ยวนี่มีหลากหลายมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว
ไปกันที่อุดรธานีค่ะใครที่มีโอกาสแวะเวียนผ่านไปไหว้สักการะปู่
ศรีสุโธที่คำชโนธนะคะมีก๋วยเตี๋ยวเด็ดในราคาสิบบาทมา
แนะนำรวมไปถึงจังหวัดชัยนาธด้วยค่ะเมนูเด็ดมากสำหรับก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำสุโขทัยค่ะ จัดเต็มหน่อยเอาใจแฟนๆหน่อยดิฉันหายไป
สัปดาห์มาพร้อมกับเมนู ด้วยนี่เลยก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม น้ำลายไหลนี่
แค่ลวกเส้นนะใครใครก็ไปกินค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสูตร
สุโขทัยเมนูเด็ดของคุณป้าผ่องศรีรุ่งศรีที่ตำบลบางหลวง
อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธค่ะด้วยกิติศัพท์เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตร
โบราณมานานกว่ายี่สิบปีพิธีพิถันในการปรุงเพราะคุณป้าผ่องศรี
แล้วก็ลูกจะช่วยกันทำเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่าง
เองเลยนะคะตั้งแต่สับหมูเองต้มไข่คั่วพริกคั่วถั่วลิสง
อันนี้สำคัญก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้มยำเนี่ยนะต้องมีถั่ว
ลิสงคั่วนี่แหละ ใช่แล้วก็พริกที่ คั่วสดๆด้วยนะคะ สอง
แล้วก็เครื่องปรุงอื่นก็คือเตรียมกันเองหมดเลย
เพื่อให้ได้ของที่สดใหม่แล้วก็สะอาดค่ะ
ส่วนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาวสดไม่ใช้มะนาวขวดนะจ๊ะ
เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ถึงซึ่งรสชาติที่แท้จริง
ของก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสุโขทัยของแท้แน่นอน
จากนี้ค่ะยังมีเมนูชวนชิมอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นประยุกต์อีกด้วย
ที่สำคัญมีจุดขายด้วยการเสิร์ฟไข่ต้มแบบยางมะตูมทุกชาม
และราคาไม่แพงค่ะธรรมดาเนี่ยสามสิบบาท
ใครไม่อิ่มสั่งพิเศษสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ได้ข่าวว่าลูกค้าเนี่ยสั่งแล้วสั่งอีกกินเพลินจนลืมอิ่มเลย
กินจนลืมอิ่ม เป็นคุณจะสั่งสักกี่ถ้วยกี่ชามเนี่ย
เอาเลยสอง อ่า อย่างละสองเหรอ
หมูตุ๋น สองสุโขทัยสองต้มยำสอง จัดมาประมาณนั้นเลย

นี่วิธีแบบเขาเรียกอะไรนะหั่นไข่ต้มยางมะตูมใช้ได้
ส่วนใครที่ผ่านไปไหว้ปู่ศรีสุโธคำชโนธดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวขายดีราคาเริ่มต้นแค่สิบบาท
ไปจนถึงราคาสี่สิบบาทมาแนะนำ

นายวิรัติคำสุขเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
เป็นชาวกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ปีก่อนค่ะย้ายไปอยู่อำเภอบ้านดุงค่ะ
จากนั้นก็ยึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว
ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธนะคะ
ยิ่งส่งผลให้ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
รายได้เนี่ยขายได้วันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย ถ้วยเลยทีเดียว

โอ้โหงี้ก็ลูกก๋วยเตี๋ยวมือหงิกเลยสิ
ถึงหกร้อยถ้วยโอ้โห เยอะ
สุดยอดเลย อะเมนูเส้นเส้นผ่านไปแล้วโอ้โหน้ำลายไหล
ยังมีอีกโอ้โหเป็นเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เลยนะ
อันนี้ชามเล็กสิบบาทไปแล้วใช่แต่นี่เป็นชามยักษ์ชามเบอร์เริ่ม
แล้วก็ท้าทายคุณผู้ชมรวมไปถึงลูกค้าที่ไปทานที่นั่นว่า
ถ้าทานหมดภายใน ยี่สิบห้า นาที ทานฟรีไปเลย ยี่สิบห้า นาที
ไปดูสิใหญ่ขนาดไหน ที่เชียงใหม่ครับ อยากไปลองจังเลย
นี่เหล่าบรรดาลูกค้าที่มาขอท้าลอง ว่าก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เนี่ย อืม
จะทานหมดไหมภายใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับเขาบอกว่ามากันไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
ไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวชามแดงในตำบลดอยแก้ว
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลายคนเนี่ยเขาต้องซ้อมกินนะ
ก่อนที่จะร่วมประลองทำลายสถิติความเร็วในการกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์น้ำหนักกว่า สาม กิโลกรัม
โอ้โหนี่แหละ สามกิโลกรัม ภายใน โอ้ กินให้หมดภายในยี่สิบห้า นาทีครับ
เขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชามแดงเนี่ยเปิดขายมาได้สิบเอ็ดเดือนแล้วนะ
เดือนมีนาคมนี้จะครบรอบหนึ่งปีเจ้าของร้านเลยผุดไอเดียแข่งกินโคตรก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นชื่อเขา เป็นเมนูร้อนแรงในชามใหญ่ขนาดหนึ่งฟุตเลยทีเดียวนะครับ ชื่อเขา
กติกาการแข่งขันไม่ยากครับอย่างที่เรียนให้ทราบ
กินก๋วยเตี๋ยวรวมหมูน้ำตกให้หมดภายใน ยี่สิบห้า นาที
แค่นี้ก็มีชัยได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาบอกว่า

ที่มีคนเคยทำเอาไว้ครับ
มีเหมือนกันครับเขาเรียกว่ายอดคนนะครับ
สามารถทานหมดได้ คนเดียวนะครับ
ตอนนี้สถิติที่ดีที่สุดของทางร้านนะครับ ที่สามารถทานโคตรเตี๋ยวนะครับ
เร็วที่สุดนะครับ สิบสอง นาที สี่สิบห้า วินาทีนะครับ

สำหรับนักกินทั่วไปที่อยากท้าประลองนะครับ เพียงท่านทานหมดก่อน ยี่สิบห้า นาที
ทานฟรีไปเลยครับ มูลค่า เก้าสิบเก้า บาทครับ
ขอนิดเดียวครับมาถึงที่ร้านแจ้งนิดนึงครับว่าจะมาท้าประลองกินโคตรเตี๋ยวครับ
ใครอยากท้าประลองไปเลย
มากอะคุณ สิบนาทีทานหมดได้ยังไง
แทบจะเป็นการเทใส่ปากเอือกเดียวเลยหรือเปล่า กรอกลงไปเลยอย่างนี้
ที่ชนะทำลายสถิติเดิมนะครับ

ยังจะมอบตำแหน่งเกียรติยศประจำร้านเชิดหน้าชูตาให้อีกด้วย

เรียกได้ว่าพอทำลายสถิติการกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ของเขาแล้ว
เป็นที่ภาคภูมิใจแก่ครอบครัวและวงตระกูลอีกต่างหากนะครับ
ใครนะครับไม่ประสงค์ที่จะประลองความเร็วแต่อยากไปทดลองความอร่อย
ก็สามารถไปได้แล้วก็สั่งแบบธรรมดาไง
ชามธรรมดาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ชามละสามสิบบาทนะครับ
มีเมนูเด็ดก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น

เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เหลืองบะหมี่ขาวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็วุ้นเส้น

เส้นเล็กชามเดียว ชามเดียวเองเหรอ ใช่ ชามเดียวก่อน
วอร์มก่อน เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเอาเส้นอะไร
สำหรับเครื่องนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายครับ
มีหมูย่างน้ำผึ้งไก่ย่างน้ำผึ้งซี่โครงหมูตุ๋นไก่ตุ๋นหมูหมักลูกชิ้นและลูกชิ้นปลา
ไม่ธรรมดา เยอะมากแล้วก็ เยอะไหม
ไม่พอยังมีน้ำซุปให้เลือกอีกหกอย่าง
เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะที่มีให้เลือกเยอะขนาดนี้
น้ำข้นน้ำตกน้ำตกต้มยำต้มยำน้ำข้นซุปเปอร์ต้มยำน้ำใส
เหนื่อยนะ เหนื่อย ไปกินไหมคุณเราไปกันไหม?

มีเยอะจริงให้ได้เลือกกันนะครับ
ใส่อะไรบ้างใส่หมูย่างน้ำผึ้งซี่โครงหมูตุ๋นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลา

แล้วก็เอาเป็นน้ำตกต้มยำเอาเป็น
ว่าคุณบอกเขาว่าเอาทุกอย่าง

อย่าไปเลือกเหมือนดิฉันนะไม่รับประกันท้องไส้

แต่ร้านนี้เขาอร่อยแล้วก็น่าลองน่าสนุก
ถ้าคุณผู้ชมทานหวายชามใหญ่ภายใน ยี่สิบห้า นาที

คุณผู้ชมค่ะมีอีกหนึ่งเมนูพื้นบ้านค่ะ
เขาเรียกว่าสาหร่ายน้ำจืด
หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกสั้นว่าไข่นั่นเอง

ไม่รู้ใคร สาหร่ายไม่ใช่คนสาหร่ายเรียกว่าไข่เฉยไข่ไม้มาลายคอควายนี่แหละค่ะ
เป็นอาหารพื้นบ้านที่ค่อนข้างหาทานได้ยากเหมือนกันนะคะ
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยไปกันที่จังหวัดเลยค่ะ

เสียงนั่นไม่ต้องร้องเพลง
นายเด่นชัยสุมีศรีอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
พร้อมภรรยาชาวบ้านอาฮีตำบลอาฮีค่ะ

ลงไปหาสาหร่ายหินหรือว่าสาหร่ายน้ำจืด
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าไข่นี่แหละค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าช่วงฤดูหนาวถึงฤดูร้อนเนี่ย

พื้นที่ของบ้านอาฮีที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเหือง
ที่กั้นพรมแดนระหว่างจังหวัดเลยกับลาว

วบคู่กับอาหารพื้นบ้านอย่างไข่นี่แหละค่ะ
โดยชาวบ้านนะคะจะลงไปเก็บสาหร่ายที่แม่น้ำ
ซึ่งมีความลึกประมาณหัวเข่าเท่านั้น

หลังจากนั้นก็จะดึงสาหร่ายที่เกาะก้อนหินออกมา

แล้วนำไปล้างให้สะอาดก่อน
ตากแดดจนแห้งประมาณหนึ่งวัน

ก่อนจะขยี้สาหร่ายให้เป็นผง

เขาเรียกว่าแกงอ้อใส่เนื้อไก่
ใส่ไข่กินกับน้ำพริก

เก็บไว้รับประทานได้นานเลยทีเดียว

เมื่อสักครู่เห็นอยู่ที่ไปบดให้เป็นผง
ขยี้ให้เป็นผงนะแล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มแล้วก็ทานเลย
กับน้ำพริกด้วยอะไรอย่างนี้น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ
หากเหลือจากการรับประทานในครัวเรือนแล้ว
ก็จะนำไปขายที่ตลาดเช้าและตลาดเย็นในชุมชนอาฮี
และที่ตลาดเทศบาลท่าลี่ก็จะมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อ
ในราคาถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ขายตามหมู่บ้านแล้วคนที่แปลกคนที่เขารู้เขาก็มาซื้อไป
มันจะมีแค่ช่วงสามเดือนนะคะ ได้ค่ะเขาก็จะทำไป
ไปเอาใส่ในทอดไข่อย่างเงี้ยค่ะ ทอดไข่ก็อร่อยนะคะ
เวลาเราไปผสมกับทอดไข่ ก็จะทำให้เป็นหอมมันหอมดีค่ะ อืม
สำหรับคุณค่าทางโภชนาการนะคะมีคุณค่าทางโปรตีนวิตามินสูง
เสริมสร้างสุขภาพร่างกายเพราะว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง
ผู้สูงอายุในหมู่บ้านนิยมรับประทานกันมาก
เชื่อว่าจะทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและอายุยืนนั่นเอง
ก็ไปตามหาหาทานกันได้สำหรับใคร
และหาทานยากด้วยนะคะราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่
ยังคงหาได้ในช่วงฤดูหนาวไปจนถึงฤดูร้อนนะจ๊ะ
ช่วงนี้พักกันที่เรื่องราวของของกินช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของอาชีพเสริมการหารายได้เสริม
น่าสนใจหลายอาชีพเลยทีเดียวติดตามกันได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ครับ